นอกจากอุทยานแห่งชาติกุยบุรีแล้วนะครับคุณผู้ชม
ที่อุทยานแห่งชาติปางศรีดาก็พบว่าปีนี้เนี่ยน้ำแล้งที่สุดในรอบ ห้า ปีด้วยกัน
ดังนั้นสัตว์ต่างๆที่เคยอาศัยแหล่งน้ำในอุทยานแห่งชาติปางสีดา

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่สำรวจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และผลกระทบดังกล่าวจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงาน
โดยคุณ สมศักดิ์พยุงขออภัยนะครับ
ติดตามจากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ เก้งกวางอย่างเงี้ยแล้วก็สัตว์พวกเล็กๆอีกอย่างพวกนกเนี่ยนกนี่ก็สำคัญมากนะเรื่องของแหล่งน้ำเลยพวกนกพวกไก่พวกนี้มันก็ต้องการหาแหล่งน้ำ น้ำตกปังสีดาหนึ่งในน้ำตกที่มีความสวยงามและอยู่ไม่ไกลจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติ
สีดา จังหวัดสระแก้ว ปกติจะมีน้ำตกไหลผ่านจากหน้าผาสามชั้น ลงสู่แอ่งน้ำขนาดกว้างใหญ่
แต่วันนี้มีสภาพแห้งแล้งแทบไม่มีน้ำ
จากนั้นเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติปางสีดานำทีมข่าวเดินต่อเข้าไปในป่าลึก

พบร่องรอยเท้ากระทิงชัดเจนอยู่ใกล้ลำห้วยบุตาปอด
ซึ่งเป็นจุดที่กระทิงจะลงมากินโป่ง
และกินน้ำในลำห้วยนี้เป็นประจำ
แต่วันนี้ไม่มีน้ำเลย

ซึ่งมีสภาพแห้งขอดไม่ต่างกัน
ปกติคือเรื่องของน้ำมันจะไม่ขาด

บริเวณนี้จะเป็นร่องรอยของหมูป่าพวกกระทิง
จะลงมากินน้ำ ไม่แห้งหรอก มันจะเป็นแอ่ง ตัวนี้มันจะแห้งถือว่าหน้าดินอย่างนี้มันชื้นอยู่ไหมแต่ว่า ปกตินี่ไม่เคยแห้งเลยใช่ไหมพี่
ที่ต่ำลงไปอีกมันจะมีเป็นน้ำขังของมันอยู่ คล้ายๆน้ำปักน้ำเลนมัน
จะมีความชื้นของมัน พวกสัตว์ป่ามาลงมาเหยียบย่ำกันนี่มันก็เป็นแอ่งไปเนี่ยมันก็น้ำค่อยออกค่อยออกมันก็มีน้ำตลอด ครับ
เจ้าที่ก็สามารถกินน้ำตรงนี้ได้ ตอนนี้ก็ไม่มีเลย

จุดที่สำคัญ เช่น น้ำตกแควมะค่า น้ำตกผาตะเคียน
น้ำตกทับเทวา ห้วยเกลือ ห้วยเขาขาด และคลองห้วยยาง
จากที่ผมเดินสำรวจแหล่งน้ำธรรมชาติภายในอุทยานแห่งชาติปางสีดาแห่งนี้นะครับ
จากทั้งหมด ห้า จุดนะครับ ก็มีสภาพน้ำแห้งทุกจุดครับ
โดยเฉพาะจุดที่ผมมาอยู่นี้ฮะในป่าลึกซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำที่เรียกว่าคลองบุตาดีครับ

รั้งนี้นะครับ

กังวลว่าจะกระทบต่อการใช้ชีวิต

โดยเฉพาะสัตว์กีบที่มีความต้องการใช้น้ำ
ดำรงชีวิตต่อวันในปริมาณที่มาก
แต่สัตว์ที่ได้รับผลกระทบแน่นอนก็คือสัตว์

หมูป่านี่จะมีปัญหามากเพราะว่า พื้นที่หากินของเขา
จะอยู่บริเวณ ระยะห่างจากชาย ป่า

นอกจากหมูป่าแล้วอย่างพวกเก้งกวางนี่ก็ยังพบ
นะหรือแม้แต่กระทิงเองเนี่ยก็ยังมี
นะฮะยังมีให้เห็นบ่อยๆว่ามีร่องรอยลงไป

แต่พูดได้เลยฮะสัตว์เหล่านี้ลงไปหาน้ำ
แต่ในเมื่อไปหาน้ำแล้วก็ไปเจอพวกพืชไล่
ดังนั้นแน่นอนครับความหิวความโหย
ก็ต้องหนีไม่พ้นที่สัตว์เหล่านี้จะมีผลกระทบ

ทำให้สัตว์ป่าออกมาหากินนอกพื้นที่
ตามที่รุ่มและพื้นที่ทางการเกษตรของชาวบ้าน

ซึ่งแนวทางลดผลกระทบโดยเร่งด่วน

รวมทั้งการสร้างฝ่ายกักเก็บน้ำ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน